คาดว่าจะกลับมาสู่ระบบปกติได้ก็คือช่วงต้นเดือนมีนาคม
คาดว่านะคาดว่าจะปกติได้ก็คือต้นเดือนมีนาคม

เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินนกแอร์ที่สนามบินดอนเมืองเมื่อวานนี้

ยอมรับผู้โดยสารน้อยลงจริง
ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการประกาศยกเลิกเที่ยวบิน
แล้วก็โอนผู้โดยสารไปสายการบินอื่นที่เป็นสายการบินพันธมิตรของนกแอร์
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์
คุณพาธีสารสินบอกแบบนี้ค่ะ
แจ้งยกเลิกเที่ยวบินตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้จริงๆ
แล้วก็แจ้งให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพทรับทราบแล้ว

แล้วก็แจ้งผู้โดยสารล่วงหน้าก่อนเดินทาง

เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาภายในองค์กรอยู่นะคะ
ก็คือตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สายการบินนกแอร์มีการแจ้งยกเลิกเที่ยวบินไปแล้วมากกว่า ห้าสิบ เที่ยวบิน
มีผู้โดยสารที่ต้องเปลี่ยนแปลงการเดินทางมากกว่า หกพัน คนแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก็บอกว่าปัญหาส่วนหนึ่งน่าจะมาจากบุคลากรนักบินของนกแอร์ที่หายไปประมาณ สามสิบ คน
ส่วนการที่จะเข้าไปตรวจสอบบันทึกชั่วโมงบินของนักบินนกแอร์
ว่าเป็นไปตามมาตรฐานตามประกาศของกพทหรือไม่
คาดว่าจะได้ข้อสรุปและรายงานให้กระทรวงคมนาคมรับทราบภายในสัปดาห์นี้นะคะ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าจะมีนักบินของสายการบินนกแอร์ลาออกกว่า สามสิบ คน
คาดว่าจะแก้ไขปัญหาให้แล้วเสร็จและกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ต้นเดือนมีนาคม
ส่วนกรณีสี่สายการบินที่มีข่าวว่าสถานะทางการเงินเริ่มวิกฤต
ซึ่งเป็นข้อมูลจากกพทออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
พบว่าทั้งสี่สายการบินอยู่ในช่วงของการติดตามตรวจสอบอย่างใกล้ชิดค่ะ
และให้หยุดทำการบินตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ล่าสุดตอนนี้อยู่ระหว่างการนำทรัพย์สินของบริษัทออกจำหน่ายเพื่อใช้หนี้
ส่วนอีกสองสายการบิน การแอร์ เจ็ตเอเชีย กพทกำลังติดตามฐานะทางการเงินอย่างใกล้ชิดค่ะ
และกำหนดให้ทุกสายการบินต้องส่งรายงานสถานะทางการเงินก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้